แล้วเนี่ยเขาบอกว่าทั้งทุบมือ

แล้วคือน้องคนนี้ที่ฉันขอเรียกว่า
ยังเป็นน้องก็แล้วกันนะด้วยความที่แม้ว่า
เขาจะอายุยี่สิบเก้าปีแล้วก็ตาม

เขาก็จะเป็นเหมือนเด็กพิเศษอายุเขาอาจจะยี่สิบเก้า

คือคุณแม่เนี่ยนะคะทำงานอยู่
ที่ต่างประเทศที่เยอรมัน และปรากฏว่าวันหนึ่งก็คือเหมือนกับลูกอะอยากจะบอกว่าอยากจะดูแลตัวเองอยากช่วยเหลือตัวเองก็เลยตัดสินใจไปหาสถานรับเลี้ยงเด็กพิเศษคุณผู้ชมฟังนะสถานรับเลี้ยงเด็กพิเศษก็เลยไปหามาได้ที่หนึ่งค่ะก็ปรากฏ ครับ
ว่าก็เลยส่งลูกไปแถว

ตัดสินใจพาลูกอายุ
ปีลูกชายค่ะไปถึงแล้วก็ยังมียามีนู่นมีนี่ไปให้ลูกด้วย
แต่กลายเป็นเอ๊ะตอนหลังอยากจะวีดีโอคอลคุยกับลูกทีมันลำบากลำบาก
อยากจะอะไรเอ๊ะตอนสังเกตพอวีดีโอคอลคุย
ทำไมน้องเหมือนมีร่องรอยบวมร่องรอยช้ำมีแผล

แล้วก็น้องเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลานะ
ใช่คือคุณแม่อุตส่าห์ไว้ใจสารที่ตรงนี้นะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ไปหาหลายที่แล้ว
คือไม่มีใครรับผู้ป่วยออทิสติกที่อายุเยอะ
อายุเยอะ ใช่ แต่ที่นี่รับไงคุณ
และเขารับเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าราคาจะถูกนะคะพี่บุ๊ค
คือราคานะคุณผู้ชมอยู่ที่ สามหมื่นถึงสามหมื่นห้าพัน บาทด้วยซ้ำ
อันนี้เป็นรายเดือนที่จะดูแลน้อง

ก็จะรวมไปถึงจะสอนให้เด็กช่วยเหลือตัวเอง

มันเป็นลักษณะบ้านสองชั้นอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งค่ะ
ปรากฏพอมารู้ว่าลูกโดนแบบนี้เลยตัดสินใจค่ะ
เดินทางกลับมาจากต่างประเทศมารับตัวลูกไป
แล้วพาลูกเข้าไปร้องเรียนกับคุณปวีนาหงษกุล
ประธานมูลนิธิปวีนาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนะคะ
ทีนี้ก็แน่นอนว่าแม่เนี่ยแม้ว่าจะพาลูกไป
ตอนลูกไปลูกต้องมียากินประจำตัว
มันแปลกอย่างหนึ่งแม่ย้ำแล้วย้ำอีกบอกว่า

ทางด้านของพี่เลี้ยงครูพี่เลี้ยงที่อยู่ที่บ้านหลังนี้
บอกคุณแม่ว่าแม่เนี่ยพาน้องไปหาอาจารย์หมอแล้วนะ

น้องไม่ได้เป็นเออไม่ต้องกินยาเลยนะ

ใช่แม่ก็ยังสงสัยว่าเฮ้ยที่ผ่านมาลูกต้องกินยานะ
แต่ในเมื่อเขาเอ่ยอ้างว่ามีอาจารย์หมอก็เลยเชื่อ
เชื่อแล้วก็อะโอเคไม่เป็นไรค่ะก็เลยไม่ได้กิน

เขาบอกสองเดือนแรกเนี่ยมีการส่งรูปกิจกรรมวาดภาพ
พาไปกินอาหารไปเที่ยวไปอะไร
มาให้ดูดูลูกมีความสุขแม่ก็มีความสุขไปด้วย
และอย่างที่บอกค่ะพอไม่กินยา

แต่ทีนี้พอเดือนพฤศจิกายนเริ่มมาเห็นว่าลูกมีอาการสู้ผอม

มีร่องรอยช้ำที่ดวงตาใบหน้าแขน

แล้วก็ตอนที่เหมือนวีดีโอคอลคุยกับน้อง

แม่ก็เลยสงสัยตัวสั่นแบบนี้เพราะไม่ได้กินยาหรือเปล่า

แล้วถามครูว่าเกิดอะไรขึ้น
ทำไมลูกมีร่องรอยบาดแผลมีช้ำแบบนี้
ครูบอกเดินชนก๊อกน้ำค่ะ
และการที่ไปหาอาจารย์หมอ
น้องไม่ได้เป็นออทิสติกแต่น้องเป็นพากินสัน

กลายเป็นแม่เริ่มใจไม่ดีแล้ว
แล้วแม่ก็ยืนยันว่าเฮ้ยน้องเป็นออทิสติกนะ

จนกระทั่งสามสิบพฤศจิกายนนะคะ

ก็เลยให้น้องสาวบินมาดูหน่อย
แต่ครูบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด ครับ
คุยกันไม่ได้เจอกันแบบตัวต่อตัวใกล้ชิดไม่ได้

คือน้องเข้าไปอยู่ที่นี่สิบแปดกรกฎาคมหกห้านะ
จนถึงสามสิบพฤศจิกายนหกห้าก็ยังไม่ได้เข้าไปเจอ
คือสองเดือนแรกเราเข้าใจสารที่เขาบอกแบบนี้

เขาขอปรับสภาพคนที่จะดูแลก่อนสองเดือนนะ เข้าใจได้
พออีกสองเดือนมาบอกว่าสถานการณ์โควิด

แล้วพอให้น้าไปเนี่ยกลายเป็นว่าก็เจอไม่ได้ด้วยนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าเขาแบบมีมาตรการทางโควิดอย่างเข้มข้น

แล้วสิ่งที่น่าตกใจก็คือ
น้องสู้ผอมมากแล้วร้องไห้ตลอดเวลา

ในวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปีที่แล้วนะคะ
แล้วก็มีการบอกครูไว้ล่วงหน้าว่าจะมารับลูกกลับนะ
แต่ครูดันบอกว่าเดี๋ยวมีโปรแกรมพาเด็กไปเที่ยวเพียบเลย

ทีนี้เอ้าแม่บอกงงก็อยากจะมารับลูกแล้วทำไมรับไม่ได้อะ อืม

คือเป็นคลิปภาพที่น้องเนี่ยทานอาหารแบบนี้เกือบทุกวัน
คือกินในลักษณะเหมือนเป็นบะหมี่บ้าง
และผสมกับไอ้เครื่องปรุงเครื่องปรุงของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
อย่างนี้คือข้าวแต่คลุกเครื่องปรุง

ข้าวคลุกเครื่องปรุงของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

เออเอาเครื่องปรุงอันนั้นแหละมาคลุกกับไข่

กินแบบนี้นะคะแล้วจะเจริญเติบโตได้ยังไง
นี่แหละค่ะเห็นทีนี้พอมีการรับน้องกลับมานะคะ
ก็ปรากฏว่าแม่ก็พยายามไปหลอกถามน้องหลายต่อหลายครั้ง
จนกระทั่งน้องพูดและเล่าให้ฟังว่าถูกทำร้าย
มีครูผู้หญิงใช้ไม่เร็วตีเวลาโมโห
ครูผู้ชายเอาพริกยัดใส่ปากเป็นพริกป่น
เพราะอะไรรู้ไหมน้องบอกว่าน้องทำถ้วยพริกป่นตกพื้น
แล้วครูผู้ชายมาเห็นก็เลยเอาพริกป่นยัดใส่ปากเลย

โดนเอาสากตีมือจนเป็นแบบนั้นนะคะ
เพราะว่าเขาบอกว่าน้องไปขโมยไปขโมยของไปทำอะไรผิด
แล้วปรากฏว่ามีจังหวะว่าเขาพูดว่ามีครั้งหนึ่ง
น้องถึงขั้นโดนมีดปลอกผลไม้แทงที่หน้าอกเพราะว่าไปขโมยขนม
ซึ่งจริงไม่จริงเราก็ไม่รู้ว่าน้องทำหรือเปล่านะ
แต่ว่ามันมีร่องรอยบาดแผลที่เกิดขึ้นนะคะ
พอ ยี่สิบแปด ธันวาคมแม่พาน้องไปพบแพทย์ค่ะ
ปรากฏว่าน้องมีลักษณะอาการก้าวร้าวหวาดภาวะต่อต้านแม่
ทำให้แม่ต้องพาน้องรักษาตัวที่โรงพยาบาลถึงยี่สิบเอ็ดวัน
มีการปรับยาเพราะว่าลูกเนี่ยขาดยามานานถึงหก เดือนนะคะ ครับ
ทีมข่าวของเราค่ะไปที่บ้านที่เปิดรับเลี้ยงเด็กนะคะย่านบางบัวทอง
ได้คุยกับครูเตยเราไปฟังทางฝั่งครูบ้างนะ
เตยอายุสี่สิบสามปีที่รับเลี้ยงเด็กและดูแลเด็กที่นี่

มีเด็กที่รับดูแลห้าคนตั้งแต่สี่ขวบถึงหกขวบ
ยืนยันไม่มีเรื่องของการทำร้ายร่างกายเด็ก
แต่ถ้าเกิดว่าเด็กดื้อก็อาจจะมีการทำโทษบ้าง
แต่จะเป็นการทำโทษในลักษณะให้ลุกนั่ง
และยกดัมเบลเพื่อให้ออกกำลังกาย
ส่วนเด็กชายออทิสติกวัยยี่สิบเก้าปีไม่ใช่เด็กชายแล้วแหละ
อายุยี่สิบเก้าปีน้องคนนี้เขาบอกว่า
คือเหมือนกับแม่พยายามยัดเยียดให้ถูกรับเลี้ยง

เพราะว่าอายุค่อนข้างเยอะปกติที่ศูนย์เนี่ย
ที่นี่จะรับแต่เด็กเล็กเท่านั้น
แล้วก็บอกว่าเด็กซุ่มซ่ามชอบชนขอบโต๊ะ

แล้วพี่เลี้ยงคนอื่นเนี่ยทำร้ายหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่รู้เอาอย่างนี้ ฟังเสียงครูเตยค่ะอือฮึ ครับ
กำลังงงอยู่กำลังถาม
มีใครทำอะไรแบบนั้นกับน้องหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าความเป็นเตยอะ

แม่นักข่าวมาคือครูต้องให้เขา

ครูต้องทำเหมือนในโทรทัศน์ที่เขาแบบปิดบ้านแล้วไม่ต้องคุย
คือมันทำตัวไม่ถูกนะเอาจริง
คือชื่อเสียงที่สร้างมาสิบกว่าปีมันหมดเลยนะพี่
นี่ครูเตยนะเดี๋ยวก็ต้องรอให้ครูต้นนะ
ซึ่งน่าจะเป็นครูผู้ชายออกมาชี้แจงด้วยนะฮะ

ตอนนี้มีทางด้านพาทั้งคุณแม่พาน้าของเด็กไปพบ
ทางด้านของพลตำรวจตรีภัยศาลนะคะ

ให้เร่งรัดคดีเพราะว่าแม่มีการไปแจ้งความไว้